พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องชวนขนหัวลุกกันหน่อยนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะเขาขับรถบรรทุกหกล้อบรรทุกอ้อยมาเต็มคันเลยนะ
ปรากฏว่าเขาเล่าให้นักข่าวฟังอยู่เขาก็วูบไปเลย
เขาบอกว่าก่อนที่เขาจะวูบเนี่ยเขาเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
อายุสักประมาณสามสิบกว่าปีสูงผอมกระโดดขึ้นมาที่รถเขา
หลังจากนั้นก็จอดับไม่รู้อะไรเลยแล้วรถเนี่ยไปพุ่งชนเข้ากับรถกระบะสองคัน
หลังจากนั้นชนต่อค่ะไปชนรถเก๋งอีกสองคันที่จอดอยู่ในโรงรถของชาวบ้าน
ส่วนเจ้าของบ้านเนี่ยต้องกระโดดหนีตายนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่หน้าตึกชมรมลีลาศอำเภอเมืองเลยค่ะ
คนขับเนี่ยชื่อว่านายประดิษฐ์จันสีอ่อนอายุหกสิบสี่ปี
เล่าบอกว่าเนี่ยเขาเล่าแบบนี้เขาเห็นเนี่ยเหมือนวิญญาณกระโดดขึ้นรถเขา
หลังจากนั้นก็เลยเกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้น
ชาวบ้านบอกว่าจุดเกิดเหตุจุดนี้เนี่ย
เป็นจุดเดียวกันกับนายเมธารัฐจันสว่าง
ซึ่งเป็นผู้ตายที่ถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองเลย

ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นอาถรรพ์วิญญาณของผู้ตาย

ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเราไปพูดคุยกับนายประดิษฐ์
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปหาสาเหตุ
ก็พยายามพูดคุยแล้วค่ะว่าเอ๊ะสาเหตุอะไรที่จะทำให้คนคนหนึ่ง
ซึ่งขับรถสามารถพุ่งชนรถอีกหลายคันระเนระนาดเสียหายกันแบบนี้
หลับในเหรอก็เปล่าอันนี้นายประดิษฐ์บอกนะคะ
เสพยามาเหรอเปล่าค่ะขับเร็วแล้วก็เปล่า
เพราะนายประดิษฐ์บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเขาขับประมาณ

เขาบอกว่าเขาเห็นผู้ชายรูปร่างผอมสูงกระโดดใส่รถเขาจริง

ผมก็ใส่อ้อยมาแล้วขับมาดี
ขับมาก็ชะลอไฟแดงมาว่าบแลนบแลนไวอยู่แล้วเนาะ

มาแล้วเห็นคนข้างนะโดดขึ้นรถ
เขาโดดจากถนนขึ้นมา

โดดขึ้นรถแล้ว ผมก็วูบลงเลย
พ่อยืนยันใช่ไหมครับว่าเมื่อวานนี้พ่อไม่ได้หลับใน
ขับรถมาสบายสบายแล้วมาเตเวนเลย

ประมาณสี่สิบหรือสามสิบสี่สิบนะครับผมมาช้าๆรถมันไล่ครับ
คุณผู้ชมทีนี้ทีมข่าวนอกจากจะไปคุยกับคุณประดิษฐ์แล้วนะคะ
ไปคุยกับพี่สาวผู้ตายพี่สาวของคุณเมธารัฐเนี่ยนะคะ
พี่สาวชื่อว่านางสาวเรวดีชุมแวงวาปี
เล่าบอกว่าเมื่อวานนั่งกินข้าวอยู่ในบ้านดี
ได้ยินเสียงดังโครมแล้วก็ออกมาดู
เห็นรถบรรทุกหกล้อพุ่งชน รถ รถที่ได้รับความเสียหาย
เห็นคนขับปีนออกมาจากรถก็เลยช่วยคนขับเนี่ยพามานั่งที่ร้าน
สักพักหนึ่งคนขับก็คือนายประดิษฐ์เล่าบอกว่า
เห็นผู้ชายลักษณะคืออายุสักประมาณสามสิบกว่าปี
อย่างที่บอกไปเหมือนเดิมเลยเล่าเหมือนเดิมเป๊ะ
ทีนี้พี่สาวของผู้ตายก็เลยเอารูปน้องชายมาให้ดู
นายประดิษฐ์บอกใช่เห็นคนนี้แหละ

ทั้งที่นายประดิษฐ์ก็ไม่เคยเห็นน้องชายของของคุณเรวดีมาก่อนเลยนะ

แกบอกว่ามีคนเต้นขึ้นรถแก
พวกหนูก็ถามว่าคนลักษณะแบบไหนผู้หญิงหรือผู้ชาย
แกบอกว่าผู้ชายเต้นขึ้นรถแก
หลังจากนั้นแกก็มืดไปหมดเลยรู้สึกอีกทีก็คือลดลงแล้ว
แล้วก็พาแกมานั่งกินน้ำ
นั่งกินน้ำเสร็จแกก็บอกอยากเข้าห้องน้ำ

ไปเห็นรูปรูปถ่ายของพี่ชายที่ถูกยิงไป
ค่ะ แกบอกคนนี้แหละคนนี้จริงๆคนนี้แหละเต้นขึ้นรถผม
เต้นนี่คือ กระโดดขึ้นรถใช่ไหมคะ กระโดด
ทีนี้ก็พอฟังคุณพี่คนนี้คุณพี่เรวดีเล่าแล้วนะ
ชาวบ้านก็เลยยิ่งเชื่อว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่าตอนที่
น้องชายของคุณเรวดีเสียชีวิต
ตอนที่ถูกยิงเนี่ยไม่ได้มีการเชิญวิญญาณออกมาจากพื้นที่
ก็เลยทำให้วิญญาณยังเร่ร่อนไม่ได้ไปไหน
เป็นเรื่องของอาถรรพ์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ไป
ก็คงมีการนิมนต์พระสงฆ์ไปเชิญดวงวิญญาณนะคะ